ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุเหตุการณ์หนึ่ง
พนักงานเทศบาลของจังหวัดสุราธานีเขาก็เดินกวาดถนนอยู่ตามปกติตามหน้าที่
มีรถจักรยานยนต์ที่เขาทำพ่วงข้าง
ขี่มาด้วยความเร็วชนเข้าไปเลยครับ
ชนคนกวาดถนนแล้วก็ขับรถหนีไปเลยครับ

พลเมืองดีเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ให้คุณผู้ชมดูภาพในกล้องวงจรปิดนี่
อ่าก็เดินกวาดถนนอยู่ตาม หน้าที่ กวาดอยู่ริมริมด้วยนะ

นี่ฮะชนแรงมากค่ะคุณผู้ชม
แรงมากแล้วเหมือนจงใจเบี่ยงมาชนหรือยังไงหรือเมาหรือยังไง
มุมนี้สินะฮะดูอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วเขาขับมาแรงมากเนี่ยครับ

ตายแล้ว ซึ่งอีกเลนหนึ่งมันว่างอยู่นะเห็นไหมคุณ
นั่นน่ะสิ อ่าพลเมืองดีเขาเห็นเขาก็ไปช่วยกัน
นี่เขานิ่งไปเลยอะ คือโอ้โหผมว่าสาหัสนะ

ขณะที่พนักงานเทศบาลนครสุราธานีกำลังกวาดถนนอยู่
แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยรถมันยังไม่ค่อยมี

แล้วจู่ชายคนนึงเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
ผู้ชายคนนี้พนักงานคนนี้นอนแน่นิ่งไป
ดิฉันว่าไม่ได้มองไหม
หรือไม่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
หรือยังไงเป็นเหตุการณ์ชนแล้วหนีไปเลยนะครับ
เขาวิ่งมาตรงตามเลนซ้ายสุดนะคะ
แต่ว่าคุณเขาใส่เสื้อสีส้มสะท้อนแสงขนาดนั้น
จะว่าไม่เห็นก็ลำบากไฟตรงนั้นไม่ได้มืดด้วย
ตรงขวามันก็ยังว่างแล้วเขาฉลับมาโดนพอดี

ทีนี้พลเมืองดีพอเห็นก็วิ่งกรูเข้าไปช่วย
ช่วยคนบาดเจ็บแจ้งกู้ภัยไปช่วยนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ริมถนนตลาดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุมราชธานี
คนเจ็บขออภัยเป็นผู้หญิงคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ชื่อว่านางมาลีสังวรธรรมอายุห้าสิบแปดปีครับ
เป็นพนักงานทำความสะอาดของเทศบาลนครสุมราชธานี
บาดเจ็บก็ศีรษะแตกมีเลือดออกในช่องท้องคุณผู้ชม

โพกก็ร้าวต้องรักษาตัวอาการสาหัสอยู่ที่ห้องไอซียูนะครับ
ตอนนี้ตำรวจสพสุมราชธานีอยู่ระหว่างการตามตัวคนขับรถจักรยานยนต์
พ่วงข้างคนนี้ ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
นะฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้แบบน่ากลัวมากนะฮะ